เดี๋ยวพาไปดูความสวยความงามกันต่อเลยละกัน
ในเฟซบุ๊กในยูทูปในโซเชียลตอนนี้
เขาแห่แหนกันแชร์อะไรรู้ไหมคุณ
เป็นความสวยงามของปู่ศรีมุกดา
พญานาคองค์ใหญ่ใหญ่มากใหญ่จริง
น้องใบตองนี่รูปปั้นจริงเหรอ?

อันนี้คือทำขึ้นมาจริงนะคะ
สวยงามวิจิตรมากไปกันที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กนะฮะยูทูปที่มีชื่อว่า
สกลนครไลฟ์สดนั่นเอง

ของวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม
ให้เห็นความสวยงามความยิ่งใหญ่ตระการตา
ของพญาศรีมุกดามหาหมุณีนินปานนคราช
หรือปู่ศรีมุกดาพญานาคองค์ใหญ่ยักษ์
สวยงามตั้งอยู่บนภูเขาสูงเลยค่ะ
อยู่ในพื้นที่ของวัดรอยพระพุทธบาทภูมิโนรม
ตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งลักษณะของพญานาคเนี่ยนะคะจะนอนขดตัวไปมา

และชูลำคอสูงสง่าหันทางแม่น้ำโขงเบื้องล่าง
ลำตัวเนี่ยยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองเมตรค่ะ
ยาวมากเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เมตร
ความสูงยี่สิบเมตรค่ะ สูงมากนะคะมีเกร็ดสีเขียวอมฟ้า ยี่สิบเมตรนี่คือความสูงนะ
คล้ายกับปีกปีกแมงทัพนั่นเอง
สะท้อนแสงไฟสวยงามมากแล้วก็มีลวดลายที่ละเอียดอ่อน
วิจิตบรรจงแต่แฝงไปด้วยความน่าเกรงขาม

ใช่แล้วจากบริเวณที่ตั้งขององค์พญาศรีมุกดา
มหาหมุณีนินปานคราชเนี่ยนะคะ
จะสามารถมองเห็นแม่น้ำโขงได้อย่างชัดเจน
แล้วก็ยังมองเห็นวิวในเมืองมุกดาหาร
และก็ฝั่งประเทศลาวไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ
เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ
งานนี้ประชาชนที่ทราบข่าวก็เลยพากันเดินทางไปชมความสวยงาม
ไปถ่ายภาพไปกราบไหว้ขอพร
ของจังหวัดมุกดาหารเลยทีเดียวนะคะ
และเรื่องที่ประชาชนไม่เคยพลาดก็คือ
ตามหาเลขเด็ดกันค่ะคุณ

สำหรับใครที่อยากจะเดินทางไปชื่นชมความสวยงามนะคะ
แล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรก็ไปกันได้ทุกวันนะคะ
ที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรมจังหวัดมุกดาหารค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย

มีเฟซบุ๊คด้วยนะวัดรอยพระพุทธบาท
ต้องค่ะเข้าไปดูกันได้สวยมากอะ

ใช่เนี่ยคุณผู้ชมส่งไลน์มาโอ้โหสวยมากพญานาคองค์ใหญ่
สวยงามมากจ้าสวยจริงค่ะ
ใครที่ยังไม่เคยไปที่จังหวัดมุกดาหารก็ควรไปนะ
แล้วก็ไปแวะที่วัดนี้ด้วยนะครับไปดูความสวยงามกัน